ติดตามข่าวกันหน่อยคุณผู้ชมขึ้นไปเหนือครับ
ไปดูที่แม่ห้องศรมันมีเรื่องของภาวะฝนตกหนัก
แล้วก็น้ำในห้วยมันเต็มตลิ่งคุณผู้ชมทำให้คอสะพานขาด
มีเหตุการณ์ดินสไลด์รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาด้วยนะครับ
เราพาไปดูสภาพอากาศกันหน่อยฝนตกหนักทั้งวันเลยที่แม่ห้องศรเมื่อวาน
ทำให้เกิดผลกระทบในหลายพื้นที่ครับเช่นที่อำเภอแม่เสรียง
ทางหลวงสายหนึ่งศูนย์แปดแม่เสรียงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
บริเวณก่อนเข้าสู่บ้านแม่เหาะนะฮะมีดินโครนไหลลงมาจากภูเขา
แล้วก็ไหลลงไปบนพื้นผิวการจราจรทางด้านของหมวดการทางแม่เสลียง
ก็มีการจัดเครื่องจักรเข้าไปทำการเคลียร์ดินโครนที่ถูกน้ำป่าพัดไป
ให้ออกจากเส้นทางให้รถเนี่ยสามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะฮะ
ส่วนน้ำในลำน้ำแม่เสรียงปริมาณเพิ่มสูงขึ้นครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านป่ากล้วยอำเภอแม่เสรียง
ก็ออกกระจายเสียงตามสายเลยเตือนคนที่อยู่อาศัยติดลำน้ำ
ระวังเรื่องของอันตรายจากน้ำระวังเรื่องของสัตว์เลี้ยง
ห้ามลงไปเล่นน้ำโดยเด็ดขาดเพราะว่าโอ้ยน้ำมันก็มาแรงเหมือนกันนะครับ
ส่วนในพื้นที่อำเภอศพเมยฝนที่ตกลงมาก็ส่งผลให้ระดับน้ำในลำห้วยแม่สามแลบ
ไหลเชี่ยวกรากนะครับพัดคอสะพานข้ามแม่น้ำแม่สามแลบพังเลย
ผ่านได้แค่รถจักรยานยนต์ส่วนรถยนต์นั้นผ่านไม่ได้นะครับ
ก็เลยต้องแก้ไขเป็นการด่วนนะครับ
แล้วก็จะให้ไปดูภาพที่ฝนตกหนักเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ น้องมิ้นนี่ไม่ใช่น้ำตกนะ
นี่เป็นสภาพที่ฝนตกหนักแต่มันกลายทำให้บันไดทางขึ้นกลายเป็นเหมือนน้ำตกแบบนี้
มีคนไปถ่ายและโพสต์ไว้ทางขึ้นดอยสุเทพนี่คือวัดพระธาตุดอยสุเทพ
น้ำไหลลงมาตามบันไดแบบนี้คุณผู้ชม น่ากลัวเหมือนกันนะ นะคะเนี่ย
หลายคนก็ตกอกตกใจบางคนก็เอ๊ะมันเป็นความแปลกหรือเปล่า
เป็นน้ำตกบนบันไดทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพที่ตะบนสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นายวัลลบนามวงพรมรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่
ก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธาตุดอยสุเทพบอกว่า
เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเมื่อมีฝนตกหนัก
เพราะเมื่อก่อนนะฮะน้ำไหลลงมาจากชั้นบนสุดของบันได
แล้วหลังจากสิ่งก่อสร้างภายในวัดมีการก่อสร้างก็ไหลออกมาทางด้านข้าง
ต่อมาก็มีการบุรณะซ่อมแซมจึงทำให้น้ำทั้งหมดเนี่ยไหลลงมารวมกันตรงบันได
คือกลายเป็นทางน้ำไหลไปเลยเมื่อมีฝนตกนะแต่ก่อนจะไหลข้างออกไปในพื้นที่ดอยนะครับ
ประกอบกับมีการไปตั้งร้านค้าขายของฝากก็ทำให้น้ำที่ไหลลงมาเนี่ยมันเลยไหลได้แค่ทางเดียว
แล้วก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพตามคลิปที่มีคนไปถ่ายแล้วก็โพสต์เอาไว้นั่นเอง
วันเดียวกันที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ก็มีฝนตกหนักเหมือนกัน
ส่งผลให้ทางเบี่ยงบ้านห้วยส้มปล่อยที่เบี่ยงสะพานที่กำลังมีการก่อสร้าง
ที่ตำบลบ้านปงถูกน้ำป่าพัดขาดไปเบื้องต้นก็เข้าไปตรวจสอบแล้ว
แล้วก็ให้กับผู้ที่รับเหมาก่อสร้างไปปรับปรุงทำทางเบี่ยงให้กลับมาสู่สภาพเดิม
เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกตินะครับ
ไปดูที่พยาวกันบ้างคุณผู้ชมจังหวัดพยาวฝนตกหนักเหมือนกัน
ทำให้อุณหภูมิเริ่มลดลงอีกสองคาดว่าอีก สองสาม วันนี้น่าจะมีฝนตกอีก
แล้วก็จะทำให้อุณหภูมิลดลงอีกหมายความว่ามันจะหนาวเย็นลงไปอีกนะครับ
ในช่วงนี้นะครับขับรถก็ให้ระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วย
เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษในการขับขี่เพราะว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็น
ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีมีฝนตกถนนลื่นแบบนี้
ทำให้เกิดเรื่องของอุบัติเหตุได้
และขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลเรื่องของสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด
เรื่องของอากาศทั้งเรื่องของน้ำทั้งเรื่องของฝนที่ตกสะสม
แล้วก็อาจจะมีการเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
ที่สำคัญต้องระวังเรื่องของสุขภาพเพราะว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะ

มันกลายเป็นฝนตกสลับกับหนาวไปแล้วก็สลับกับร้อนด้วย